กลับมาในช่วงนี้ตามที่น้องใบตองสัญญาไว้

มีร้านก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์เลยนะครับ

ต้องพากันไปแบบเป็นครอบครัว

ชนะคนเดียวก็ทานเท่ากับห้าแล้วนะคะ

เป็น กะละมังได้ไหม เออลูกชิ้นเยอะมาก ค่ะ ลูก นี่อย่าง ที่บอกเขาต้องไปทานกันเป็นครอบครัว
เพราะว่ามันเยอะมันใหญ่จริงนะครับขนาดชามยักษ์แบบนี้เลยครับ
โอ้โหทานคนเดียวไม่หมดนะครับมากันเป็นครอบครัวแล้วก็ไปกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวทวดพันธุ์
อยู่ริมถนนทางหลวงหมายเลข สามสิบสอง ถนนชัยนาทสุพรรณบุรีขาล่องหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครับ
อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลชัยนาศอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธครับ
ซึ่งเป็นร้านของคุณอาทิตย์แจ่มสว่างหนุ่มผู้หลงไหลในรสชาติของก๋วยเตี๋ยว
ก็หันมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกับเพื่อนนะครับ
คุณอาทิตย์เล่าว่าแนวคิดการทำก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์เนี่ยเริ่มขึ้นเมื่อห้าเดือนก่อน
ทดลองนำขนาดใหญ่มาใช้เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตร
นำมาใส่ก๋วยเตี๋ยวบริการลูกค้าที่มากันเป็นครอบครัวปรากฏว่า ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
ชอบมากนี่ใหญ่เกินหนึ่งไม้บรรทัศน์นะใช่ครับสามสิบห้าเซน
ผมนึกว่าคุณจะบอกว่าชามนี่ใหญ่พอๆกับหน้าผมหรือว่ายังไง ไม่ค่ะชามเล็กกว่า งานนี้หน้าคุณเล็กไปเลย น้องไม่ทอง เดี๋ยวให้
เอาล่ะไปลองฟังเสียงกันหน่อยนะครับ อยากจะดึงดูดลูกค้าให้มาทานกันก็เลย เล็ง
มากับครอบครัวถ้ามาเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะสนุกสนานตักแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคครับแล้วก็ เห็นมีเส้นหลายชนิดเลยมีอะไรบ้างเอ่ยที่เราเสิร์ฟ เส้นก็มี
บะหมี่เหลือง วุ้นเส้น เส้นเล็ก เส้น
ใหญ่มีทุกเส้นนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าต้องการอะไรก็ในในในถาด
จะมีอยู่ห้าเส้นลูกค้าเลือกได้เลยว่าไม่ไม่อยากได้เส้นอะไรก็เราจะ

เมื่อสักครู่มีคุณผู้ชมไลน์มาบอกว่า

เสิร์ฟของเขาถือว่าน่าทานมาก
คือมาน้ำซุปถ้วยใหญ่
มีลูกชิ้นมีเนื้อมีเครื่องปรุงครบอยู่ในนั้น

จะเอาเส้นอะไรแยกกันมา

ผมเป็นคนสมรรถะทานเส้นเล็ก

ไดเอทอะไรอย่างนี้ก็มีก็เลือกทานกันได้ หลาย ใช่
คนไม่ต้องเกี่ยงกันว่าจะเอาเส้นอะไรดี

เห็นชามใหญ่ยักษ์แบบนี้
ราคาของมันราคาก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์นะครับ
ที่ชามละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท

ทอดหนึ่งบาท ชุดหนึ่งเนี่ย ประมาณนั้น

ชุดนี้นะครับหนึ่งชุดก็จะมีอย่างที่บอก

รวมทั้งหมดสิบก้อนเขาจะเอามาให้
มีเส้นก๋วยเตี๋ยวนะห้าแบบสิบก้อน

หรือจะเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เลือกมาได้เลย นะครับ โอ้โ ฮ ค่ะ
แล้วก็รับประทานได้มากถึงสิบคนนะครับ
เฉลี่ยแล้วก็จะตกชามละ ยี่สิบเก้า บาทต่อ หนึ่งคนนะครับเออถูก

ก็ไปลองลิ้มชิมรสกันได้นะครับ

ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นครับ